จะพาไปติดตามความคืบหน้ากรณีตำรวจสนบุคโล
ที่ยังคงเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
อย่างปริศนาของลัลลาเบลนะคะ
แม้ว่าจะมีการสอบปากคำพยานไปแล้วหลายปาก
ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในงานพริตตี้ที่อยู่ในงาน
แล้วก็ล่าสุดมีการสอบปากคำคนที่อยู่ในคอนโดด้วย
เป็นคนที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
และเห็นจุดเกิดเหตุโดยเฉพาะคนที่อยู่ในลิฟต์กดลิฟต์รอ

มีการพูดคุยกันและการพูดคุยอันนั้นคืออะไร
วันนี้ตำรวจเรียกมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะคะ

ของนางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์
หรือว่าลัลลาเบลพริตตี้สาวชื่อดัง
วันนี้พลตำรวจตรีสำริทตรงเตา

มีการเรียกประชุมติดตามความคืบหน้าคดี
ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ
หลังการประชุมพลตำรวจตรีสำริดระบุว่า
พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพยาน
ในที่เกิดเหตุเนี่ยครบทุกคนแล้ว
ขณะที่วันนี้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา
ตำรวจมีการเชิญพยานแวดล้อมทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รอปภภายในคอนโด

ซึ่งมีการสนทนากับนายน้ำอุ่นนะคะ
เนี่ยค่ะตามภาพนี้ถือเสื้อผ้าอยู่เนี่ยนะคะ
ซึ่งนายน้ำอุ่นบอกว่าเป็นแฟนกันจะพาไปที่ห้อง
นะคะระหว่างที่ก่อนที่นายน้ำอุ่นเข้ามาเนี่ย

แล้วก็มีการสนทนากันเล็กน้อยบอกว่าเป็นแฟน
โดยการสอบสวนค่อนข้างมีความคืบหน้าไปมากค่ะ
เนื่องจากว่าได้รับความร่วมมือจากพยานแวดล้อม
อยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุเพิ่มมากขึ้น
ส่วนกรณีที่มีภาพคลิปวงจรปิดชาย
ใส่นาฬิกาสีทองไปลูบศีรษะลาลาเบลเรื่องนี้เนี่ย
พนักงานสอบสวนบอกว่ามีการส่งภาพ
ให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือปอทตรวจสอบนะคะ
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อใด
และบุคคลในภาพเนี่ยเป็นใคร
อีกหนึ่งกรณีค่ะที่มีชาวเน็ตไปแสดงความเห็น
เรื่องเวลาของการเสียชีวิตของลาลาเบล
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดในคอนโดเนี่ยจุดเนี้ย
ที่น้ำอุ่นอุ้มร่างของลาลาเบลไปกองกับพื้นคอนโด
แล้วก็มีการวงกลมตรงข้อมือซ้ายของลาลาเบล
อยากรู้ตอนเสียชีวิตว่าเสียชีวิตตอนไหน
นั่นก็คือการจับอัตราการเต้นของหัวใจ
คือเรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจตรีสำริทบอกว่า
นาฬิกาดังกล่าวก็เป็นเครื่องวัดการเต้นของหัวใจความดันรวมถึงการนับก้าวด้วย
แต่ก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบดูก่อนนะคะ
ว่าระบบเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมีความเสถียรหรือไม่
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์ค่ะ
ซึ่งผลออกมาก็จะช่วยเป็นข้อมูลสนับสนุนหรือว่าเหตุหรือว่าพฤติการได้

เรื่องของผลตรวจแอลกอฮอล์ในเลือดของลาลาเบล
ที่พบสูง สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นั้น
ในทางการแพทย์เนี่ยหากร่างกายได้รับแอลกอฮอล์สูงถึง สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย มิลลิกรัม
จะส่งผลกระทบต่อการหายใจของบุคคลที่ได้รับสารนั้น
ซึ่งเรื่องนี้ยังต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อย่างเป็นทางการก่อนนะคะ
ทั้งนี้พนักงานสอบสวนมีข้อสงสัยเพิ่มเติม
ก็จะเรียกบุคคลนั้นเนี่ยมาสอบปากคำได้
ขณะนี้พยายามรวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุด
แต่จะมีการแจ้งข้อหาใคร อย่างไร
ก็จะต้องมีความรอบครอบในการพิจารณาข้อหา
แล้วก็ต้องหาข้อพิสูจน์สาเหตุที่ทำให้ลาลาเบลตายได้

ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครใดทั้งสิ้น
ประมาณสองสัปดาห์นะคะ ค่ะ